อันนี้คือโอ้โหหัวใจของพี่กู้ภัยนี่สุดจริงนะ
มีคุณลุงคนนึงเขาขึ้นเขาไป
เขานั้นเนี่ยก็คือเขาหัวช้างที่ลบบุรีค่ะ
จะไปหาเต่าเต่ามันอยู่ตามซอกหิน
ปรากฏว่าโดนหินทับแล้วลุงตายอยู่ตรงซอกหิน
คิดดูสิคุณผู้ชมเสียชีวิตอยู่ห้าวันแล้วค่ะ

ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากนะตะโกนหาลุงเล็กลุงเล็กลุงเล็ก

แล้วไปเจอศพลุงเล็กกว่าจะลำเลียงจากยอดเขาลงมาพื้นราบได้
โอ้โห ไม่ง่ายค่ะคุณผู้ชม

ใช่นี่สังเกตดูดีสิเห็นไหม
คือแบบมีแมลงตอแบบหึ่งไปหมดแล้วตรงนั้นน่ะ
แล้วตอนที่ลำเลียงลงมานะฝนตกอีก

ดมกลิ่นเหม็นมาตลอดทางเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ดูสิภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะคะ

พอไปเจอร่างของลุงเล็กธรรมนาอายุห้าสิบสองปี
อยู่ที่เขาหัวช้างตรงยอดเขาเลยนะ

นี่ต้องเอาผ้าขาวมาแล้วเขียวนี่คือเอาผ้ายางมาห่อนะ
กับไม้แล้วก็แบกลงมาแบกลงมาค่ะ
การที่จะลำเลียงศพลงมาด้านล่าง
สังเกตเห็นไหมก็จะมีแมลงวันบินตามมาตลอดทาง
แล้วอีกอย่างฝนตกหินมันก็ลื่นด้วยค่ะ

ไหนจะต้นไม้ไหนจะรากไม้อีก
แล้วใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะมาถึงข้างล่างอะค่ะ
หลังจากนั้นก็ลัดเลาะมาที่อ่างเก็บน้ำซับตะเคียน
แล้วก็ต้องเอาศพลงเรือพายข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
คิดว่าจบแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม ยังไม่จบ
นี่ต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์วิบาก

เพื่อที่จะไปขึ้นรถพยาบาล
นี่คือขั้นตอนการลำเลียงศพจากบนยอดเขาลงมาพื้นราบข้างล่างเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามข้อมูล
คือก็ได้รู้ข้อมูลแหละว่าลุงเล็กกับนายวัญชัย
ลุงวัญชัยอีกคนนึงอายุห้าสิบเก้าปี
ก็พากันสองลุงไปหาของป่าที่เขาหัวช้าง
ตั้งแต่เช้าวันที่สิบแปดแล้ว
ทีนี้ตอนเย็นมีลุงวัญชัยกลับมาบ้านคนเดียว
ซึ่งอันนี้ต้องบอกนะว่าลุงวัญชัยที่อยู่ในเฟรมขวามือคุณผู้ชม
จริงลุงวัญชัยแกก็กลับมาบ้านคนเดียวปกติ
เพราะว่าบางทีลุงเล็กก็จะทำอะไรอยู่บ้าง

ทีนี้ตอนที่ลุงวัญชัยกลับมาบ้านเนี่ย
หมาล่าเนื้อที่ตามลุงเล็กไปเนี่ยก็กลับมาตัวเดียวนะ

ปกติหมาจะแบบจะไม่ทิ้งเจ้าของใช่ไหม

ไปแจ้งตำรวจที่สพม่วงค่อมแล้วก็ประสานกู้ภัยค่ะ

ลุงเล็กอยู่ตรงนี้ไหมลุงเล็กได้ยินหรือเปล่า
ไม่มีเสียงตอบค่ะ ทีนี้กลิ่นมันมาทำไมกลิ่นมันเหม็นนะ ครับ
กลิ่นมันเหม็นเหมือนอะไรตายแล้วมีอะไรตายหรือเปล่า
ดมไปเรื่อยไปเรื่อยจนไปถึงซอกเขาโอ้โห
เห็นเลยว่าหินทับทับตัวทับหน้า
คือมันมีร่องรอยของการถูกกระแทกในหินใหญ่แบบนี้
คุณผู้ชม แสดงว่าหินมันมันไหลลงมาเหรอ โอ้ ใช่
แล้วคือกลายเป็นว่าตามเนื้อตามตัวของลุงมีแผลเป็นแผลชะกันหลายจุดเลย
เพราะว่าโดนหินเหมือนลงมาทับ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทั้งนี้
ใช่ซึ่งเอาจริงลุงวัญชัยที่ไปด้วยกัน
แกก็บอกไงว่าที่ผ่านมานะนะลุงเล็กแกก็หลงป่าสองสามวันก็กลับบ้านเองได้
ก็ไม่เห็นเป็นไรก็แยกย้ายกันกลับที่ผ่านมาเนี่ย
แต่รอบนี้ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คิดว่านะลุงเล็กแกคงจะไปงัดหินต่าง

อันนี้คือตอนที่เจ้าหน้าที่แบกแบกศพของลุงเล็กลงมายังสะดุดหินเอง
แล้วพี่เบิร์ตคิดดูสิตอนที่ลุงอายุแบบโอ้ยจะหกสิบแล้ว

นี่ค่ะคือลุงแกคงไปหาเต่าที่อยู่ตรงซอกหิน
แล้วทีนี้พอไปหาไปงัดแล้วหินมันก็

ใช่ค่ะแล้วก็ทับลุงคือด้านบนของเขาเนี่ย
บางทีน้ำฝนมันก็กัดซ้อไง ครับ

ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ